การที่แบบตอนนี้เราก็มีการแบบว่าบริหารจัดการไอ้วัคซีนเนี่ย
แต่หนึ่งกรกฎาคมจังหวัดที่จำเป็นจะต้องฉีดให้ครบด้วยนะ
ภูเก็ต คือภูเก็ตกับสมุยสมุยคือสุราชธานีไม่ใช่จังหวัดด้วยนะฮะ เปิด
บอกว่าเนี่ยสองจังหวัดนี้มันควรจะได้วัคซีนเกือบครบเกือบทั้งจังหวัดแล้ว
เพราะว่าเราจะเปิดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อจะกระตุ้นการท่องเที่ยวของเรา
ทั้งหมดแล้วขนาดนี้วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีนายนายวุฒิวุฒิวิชวุฒิจินโตนะครับ
มีหนังสือด่วนที่สุดเรื่องมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย
เฉพาะพื้นที่อำเภอกเกาะสมุยว่าปัจจุบันเนี่ย
เกาะสมุยเรากำลังจะเปิดถูกต้องไหมเพราะว่าเป็นที่ต้องการของชาวต่างชาติจะมาเนี่ย
เขาบอกว่าการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่จังหวัดสุราธานีเนี่ยมีแนวโน้มว่าสามารถควบคุมได้แล้ว
ประกอบกับพื้นที่อำเภอสมุยเนี่ยมีประชาชนทั่วไปเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐนะครับ
แล้วก็ผู้ทำงานภาคบริการการท่องเที่ยวเนี่ยรวมถึงผู้สูงอายุเนี่ย
ตอนนี้เขาบอกสมุยเนี่ยโอเคยอมรับว่าได้รับวัคซีนกันทั่วถึงพอสมควรแล้ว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
ภายในระยะเวลาไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมง

แล้วก็ได้มีการแสดงเอกสารใบรับรองแพทย์

ที่กระทรวงสาธารณสุขของเรารับรองเนี่ยนะฮะ

อันนี้เห็นด้วยไหมก็เห็นด้วยนะครับ
กรณีที่คนได้รับวัคซีนสองเข็มแล้ว
หรือครบตามโดสตามจำนวนวัคซีนแล้วเนี่ย
ก็แสดงเอกสารรับรองโดยออกโดยโรงพยาบาลหรือหน่วยงาน
ได้รับมอบหมายต่อพนักงานที่ประจำอยู่นะครับ
เพื่อผู้ที่รับวัคซีนครบตามโดสตามจำนวนแล้วอันนั้นเอง
นะขนาดเดียวกันเขาก็บอกว่าเนี่ย
มีคน นี่ ที่ธัญญาพัก ฉีดของโรงพยาบาลอันนี้ในกรุงเทพนะ ไหมเนี่ยฟ้องกันใหญ่ ก็น่ะ ก็เลื่อน ครับ
ก็ผมอยู่กรุงเทพผมยังถูกเลื่อนเลยก็บอกแล้วไง
เมื่อกี้ธัญญาพาร์คนี่อยู่ตรงศรีนครินทร์นะของโรงพยาบาลปิยเว

หมายถึงเลื่อนกันมาเป็นพันคนดูสิ เดือดร้อนจริงนะไม่พูดเล่นนะ
โดนเลื่อนเนี่ยแปดมิถุนายนผมโดนเลื่อนเป็นสิบหกกรกฎาคมแล้วครับ
อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกถ้าเกิดวันที่ลงทะเบียนวันนั้น
เรามีการจำกัดจำนวนคนในแต่ละวันให้มันเข้าใจได้มันก็จะรู้ไง
แต่พอดีจองไปแล้วจองได้ไงแต่วัคซีนไม่มา